คุณผู้ชมมาตามข่าวนี้กันต่อนะคะ
ผลพวงจากการเผยแพร่คลิปนะคะที่มีพระสงฆ์ไปร่วมเพศในห้องน้ำกับสามเณร

ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น
ก็ตามแล้วก็บอกว่ายังไม่เจอตัวนะคะยังไม่พบตัวพระรูปนี้
แต่ถ้าออกมาแบบนี้เนี่ยถือว่าอาบัติปาราชิกขาดจากการเป็นพระสงฆ์แล้ว
กำลังตามตัวอยู่นะคะว่าไปอยู่ที่ไหน
คือถ้าเจอเนี่ยสามารถที่จะจับศึกได้ทันทีค่ะ
นี่แหละค่ะนายสมพรจันอุดผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น
เปิดเผยบอกว่าจากกรณีที่มีโลกออนไลน์นะคะ
ได้มีการโพสต์คลิปพระสงฆ์สองรูปกำลังร่วมเพศกันอยู่
ในที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องน้ำของวัดแห่งหนึ่งนะคะ
ในอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นแล้วก็มีการไปตรวจสอบ
พบว่าห้องน้ำที่อยู่ในคลิปเนี่ยไม่ใช่วัดในจังหวัดขอนแก่น
เหมือนกับที่ถูกกล่าวอ้างนะคะเพราะว่าเขาเทียบดูสีห้องน้ำ
มันไม่ตรงกันกับในคลิปค่ะ วัดที่ถูกกล่าวอ้างห้องน้ำเป็นสีครีม ครับ
เนี่ยค่ะแต่ว่าในคลิปที่เราเห็นเนี่ยเป็นสีเขียวนะคะ
ส่วนพระสงฆ์ในคลิปรู้แล้วว่าเป็นใครนะคะ
ก็คือพระมหานภารัฐอายุ สามสิบ ปี อุปสมบทเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อย
ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมาแล้วก็เคยมาจำพรรษาที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นจริง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำวัดอยู่ สาม เดือนช่วงเข้าพรรษา แล้วก็ศึกษาที่มหาวิทยาลัย
มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นด้วย นะคะเนี่ยค่ะ
พอคลิปนี้เป็นกระแสเนี่ยคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็ยังไม่พบตัวพระสงฆ์รูปนี้นะคะ
พระมหานภารัฐอยู่ในจังหวัดขอนยังไม่เจอในขอนแก่น
ก็เลยประสานไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนานครราชศรีมา
ซึ่งตอนนี้ทราบเรื่องแล้วแล้วก็เห็นตรงกันว่าเหตุการณ์ในคลิป

เป็นการอาบัติปาราชิกขาดจากการเป็นพระสงฆ์ทันที
จะไม่สามารถเข้าสังกัดคณะสงฆ์ไหนได้แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นที่ขอนแก่นหรือนครราชศรีมา
ตอนนี้ค่ะกำลังตามหาตัวอยู่
ถ้าเจอก็สามารถจับศึกได้ทันที
นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นคำกล่าว
ของนายสมพรจันอุดผอสำนักงานพระพุทธศาสนา